คุณผู้ชมครับไปดูข่าวนี้เมื่อวานเรานำเสนอไปนะครับ
ไปจับเจ้าอาวาส วัดแห่งหนึ่งในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตอนไปเจอบอกว่าไปเจอเบียร์ ไปเจอไวอากร้าที่ใช้แล้วใช่ครับ
อะไรต่างเนี่ยนะครับแล้วก็มีข่าวว่า ทางเจ้าวาดรูปนี้เนี่ยไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ
สามเณรหลายต่อหลายรูปนะฮะล่าสุดนั้นตำรวจมีการตรวจสอบเพิ่มเติมครับคุณผู้ชม
เรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยนะฮะโดยทางผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่ครับ
บอกว่ากรณีการจับกลุ่มอดีตพระประหลัดธีรเมธสิริธรรมโมอายุ สี่สิบแปด ปี
มีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายสามเณรล่วงละเมิดทางเพศนี่นะครับล่าสุดไปเจอข้อมูลครับ
ว่าอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้จะส่งคนไปตระเวนหาเด็กชายจากประเทศเพื่อนบ้านและพื้นที่ห่างไกลครับ
อ้างว่าจะมาส่งเสียให้บวชเรียนมาไหมแต่ภายหลังเนี่ยกลับพบว่ามีการเปิดบัญชีขอรับบริจาคด้วย
ในการอุปการะเณรแล้วก็ยังยึดเงินที่ทางโรงเรียนมอบให้สามเณรคนละห้าร้อยบาทเป็นประจำทุกเดือนครับ
เพื่อเป็นค่าเดินทางไปเรียนหนังสือนะฮะห้าร้อยบาทนะครับ
ทางสามเณรนั้นไม่เคยได้จับเงินส่วนนี้ครับเบื้องต้นสามเณรทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรูป
คุณผู้ชมผู้เสียหายนะครับได้มีการลาศิกขานะจากนั้นก็ให้ทีมสหวิชาชีพครับ
มีการเรียกไงมีการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คัดแยกเหยื่อ แล้วก็ตรวจสอบบัญชีเงินฝากเส้นทางการเงินค่ะ อืม
ถ้าเกิดพบว่ามีการแสวงหาผลประโยชน์ครับอันนี้เข้าข่ายค้ามนุษย์ด้วยนะฮะ

เอาคนมานั่งสอบปากคำนะครับแล้วก็ดูเชื่อมโยงนะครับ
ในจุดต่างว่าเด็กที่เข้ามาอย่างไรผ่านใครใครเป็นคนชักจูงนะครับ
จากนั้นอยู่มาเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยใครได้รับผลประโยชน์บ้างนะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นการเรียกหาแสวงหาประโยชน์จากเด็ก
ที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ก็ต้องดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์
แล้วใครที่ได้รับผลประโยชน์ใครอยู่ในกระบวนการบ้างก็ต้องดำเนินคดีทุกคน เนี่ยคุณผู้ชมครับผิด ศีลไม่รู้กี่ข้อผิดกฎหมาย อีกนะ ครับหลายคดีเลยนะอย่างที่บอก ใช่ ใช่ ใช่ อืม ใช่โ อ้โฮนะคือประเด็นนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องทำร้ายร่างกาย แล้วก็ อนาจารแต่ ไปๆมาๆโอ้ซับซ้อนกว่านั้นอีกนะคะ อาจจะเข้าข่ายค้ามนุษย์ด้วยหรือเปล่า